มาดูเรื่องการศึกษาหน่อยคุณผู้ชมต้องถามคนเป็นคุณพ่อคุณแม่เคยไหมว่า
ลูกเนี่ยโดนสั่งงานผ่านไลน์ เดี๋ยวนี้น่าจะมีแหละสั่ง งานผ่านไลน์ อืม ค่ะ ใช่
แต่สั่งมาเวลานี้เนี่ยมันจะกระทบการพักผ่อนของลูกหรือเปล่า

เป็นแชทที่เพจหมอแหลปเอามาโพสต์ไว้ครับบอกว่า
ให้นักเรียนเขียนผังภูมิกรอนสุภาพสองบทให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์
ส่งพรุ่งนี้สิบคะแนนค่ะ
แล้วก็ระบุเวลาสามทุ่มยี่สิบสี่นาที
เพจนี้ยังลงแคปชั่นด้วยว่าครูสั่งการบ้านตอนสามทุ่มยี่สิบ
เด็กกำลังจะนอนต้องดีดตัวขึ้นมาทำโอ๊ย
แสดงว่าต้องคอยเช็คไลน์ตลอดให้เด็กพักบ้างครับครู
คือ ตอนแรกอะนะ พี่นึกว่าแบบสั่งทิ้งไว้แล้วเดี๋ยว ก็พรุ่งนี้ค่อยมาคุยกันที่ไหนได้ ส่งพรุ่งนี้ว่ะ ข้อความนี้เออ อา ใช่

มสองด้วยลูกพี่เบิร์ตเนาะให้นอนสามทุ่มใช่ไหม

ผู้ปกครองก็เลยเอามาร้องเรียนกับเพจนี้ครับ
บอกว่าครูสั่งงานเด็กมสองที่โรงเรียนดังที่ขอนแก่นเนี่ย
ตอนสามทุ่มยี่สิบสี่บังคับให้ส่งพรุ่งนี้ด้วยแบบนี้เด็กอาจจะแย่

และเห็นว่าครูคนนี้ทำมาหลายครั้งแล้วด้วยนะ

ค่ะ เสียงสะท้อนในโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์กันหนักเลยครับ
สารเด็กที่ต้องลุกมาเขียนผังภูมิกรอนสุภาพ
บางคนก็จัดเฉลยมาให้เด็กเลยครับ

แล้วล่าสุดเนี่ยนักข่าวก็รายงานจากจังหวัดขอนแก่นนะว่า
ครูคนนั้นเผยว่าครูที่ส่งแชทอยู่โรงเรียนเดียวกัน
เป็นผู้หญิงอายุกว่าห้าสิบปีสอนมสอง

แต่แค่วิธีสอนอาจจะแตกต่างจากคนอื่นครับ
ส่วนเรื่องแชทสั่งงานคิดว่าสั่งจริงแหละ
แต่ว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบก่อนว่าทำไมต้องสั่งเวลานั้น
คือนอกจากสามทุ่มผมให้ลูกนอนแล้วนะ
โทรศัพท์หมดสิทธิ์นะครับที่จะได้นำเข้าห้องนอน
โทรศัพท์จะต้องเก็บไว้ที่ห้องที่ผมนอน

เด็กไม่ได้นอนหรอกนะอันนี้แต่ละบ้านก็กฎเกณฑ์ต่างกัน นะครับ ครับ